เหตุทะเลาะวิวาทของนักท่องเที่ยวชาวจีน ยกพวกมาทะเลาะกับผู้หญิงไทยในร้านอาหาร ครับ
แล้วก็รุมทำร้ายเจ้าของร้านค่ะคุณผู้ชมโอ้วุ่นวาย
โกลาหลได้รับบาดเจ็บกันไปเหตุการณ์ช่วงนั้นเป็นยังไง

กลุ่มคนจีนไง
เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนี้เองนะคะ อันนี้คือต้นเหตุ
ตอนแรกเนี่ยที่เขาเกิดอะไรกันขึ้น ใช่ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกภาพเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
เหมือนเขาคุยอะไรกันยังไงดูเหมือนเริ่มมีปากมีเสียง
เริ่มคุยไม่ปกติแล้ว ผู้หญิงไทยเนี่ยคือมาพูดประมาณว่าตักเตือนนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้ว่า
เสียงดังโวยวายขอให้ลดเสียงลงมาหน่อย เออเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เนาะในร้านอาหาร
ชื่อว่าร้านเจ๊ตุ้มอยู่หลังตลาดต้นโพหมู่สิบสองตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุง
จังหวัดชนบุรี นักท่องเที่ยวชาวจีนนั่งทานอาหารกันอยู่สองโต๊ะประมาณสักสิบห้าคน ครับ
นี่แหละค่ะมีผู้ชายสักสิบคนหลังจากนั้นเขาก็ส่งเสียงดังอย่างที่คุณชนะบอก
ก็เลยทำให้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาลักษณะเหมือนต่อว่าค่ะ ครับ
ภาพกล้องวงจรปิดนะคะยังทำให้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเอาไว้
อืม ก็เลยทำให้กลุ่มชาวจีนที่ถูกต่อว่าไม่พอใจ
พอเหมือนกับแบบเนี่ยค่ะถูกต่อว่าแบบนี้แล้วถูกถ่ายคลิปด้วย
เขาก็เลยเข้ามารุมทำร้ายผู้หญิงไทยเห็นท่าไม่ดี
วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนภายในร้าน ครับ
คนทั้งหมดที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันช่วยห้ามปรามแล้วค่ะ
แต่กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนลุกออกจากโต๊ะทั้งหมดเลย
เอาขวดเอาเก้าอี้ตีใส่กลุ่มคนที่เขาห้ามปรามอะค่ะ
ท่ามกลางสายตาลูกค้าทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเนี่ยมากมายทีเดียว
แล้วหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ขึ้นรถหลบหนีไปนะคะ
ก่อนจะหลบหนีเนี่ยขับรถชนเขาด้วยนะ ทีนี้เจ้าของร้านคือนายประเสริฐชัยบุญมา
อายุห้าสิบสามปีบอกนะคะว่าพอเกิดเหตุแล้วก็ไปแจ้งความที่สภพัทยา
ครับ ตำรวจได้ติดตามตัวชาวจีนมาสอบปากคำ
รวมถึงเจรจาชดใช้ค่าเสียหายเบื้องต้นก็ยอมรับผิดค่ะ
แล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายด้วยนั่นก็คือทรัพย์สินของทางร้านอาหาร
รวมถึงมือถือของเจ้าของร้านด้วย
เพราะเหตุการณ์มันมันเร็วมากตอนนั้นแล้วมันก็เครื่องอะไรเต็ม
หมดเลยตรงเนี้ยลูกค้าก็ ที่นั่งนั่งอยู่ก็แห่แบบลุกขึ้น
แบบวิ่งหนีขึ้นไปอยู่บนเนี้ยมันมันเหมือนเหมือนหมาบ้านะอืม
คือมันน่ากลัวมากของผมเนี่ยทางร้านเนี่ย
เกี่ยวกับลูกค้านะของผมคนเดียวมีโทรศัพท์พัง
แล้วก็มีร้านเนี่ยพังเนี่ย ผมเรียกค่าเสียหายสองแสน
ก็มีพวกคนกินก็ ไม่ได้จ่าย ครับผม ก็คือลูก ลูกค้าไม่ได้จ่ายอ่า
บางทีแบบลูกค้า ฝรั่ง ก็ไม่ได้จ่ายก็ไปอืม ตกใจครับ

ผมก็อยากจบอยู่แล้วกับลูกค้าผมก็ไม่อยากมีปัญหา อืม
คือกับทางเจ้าของร้านเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย
เขาก็โอเคยอมชดใช้ค่าเสียหายให้แต่มือถือของคน
ที่เขาไปถ่ายคลิปตอนแรกคือเห็นบอกว่าไปคว้ามือถือเข้ามา
เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้ก็ยังไม่ยอมที่จะชดใช้ให้
ใช่ ค่ะ ชอบนั่นแหละ กับกลุ่มที่มีเป็นคู่กรณีกัน แน่นอนละค่ะ
ตำรวจก็ต้องเรียกกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเจรจาตกลงค่าเสียหายเป็นครั้งที่สอง
แล้วก็จำเนินคดีสองคดีนะคะคือทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกาย
อีกคดีหนึ่งคือทำลายทรัพย์สินเสียหายด้วย ครับ